พูดถึงเรื่องของการปลอมการตัดแปะสลากินแบ่งรัฐบาล
หรือว่าลอตเตอรี่เนี่ยคือเป็นข่าวมาต่อเนื่องเลยนะ
งวดที่แล้วดังมากกรณีหนุ่มพีชที่เขาตัดแปะ
รอบนี้มีอีกแล้วค่ะ
ตัดแปะเลขท้ายตัวสุดท้ายของสลากกินแบ่งรัฐบาล

เขาบอกว่าโอ๊ยเนี่ยไม่เรียนไปเนียนไม่เนียนไปเรียนมาใหม่

เจนจริง ใช่เอามาโพสต์เฟซบุ๊กด้วยนะคะ ส่องจากข้างหลังก็เห็นเลย
นี่แหละเป็นภาพสลากินแบ่งรัฐบาล

แล้วเลขห้าตัวสุดท้ายเนี่ยมันโดนตัดแปะค่ะ

กำลังฝึกปลอมไม่เนียนตั้งแต่แปะเลข

คงเสียดายสินะพลาดตรงจับตัวไม่ทัน

คุณเห็นตัวหนังสือที่อยู่ทางขวามือไหม

เพราะว่ามันไม่ได้ลงท้ายด้วยคำว่าห้า
แต่มันคือคำว่าสอีศรีไม่เอกสี่
ตัวเลขที่ตัดแปะเนี่ยตัวเลขสุดท้ายมันเป็นเลขห้า
จริงสลากใบนี้ต้องเป็น สองเจ็ดสามหนึ่งห้าสี่ ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่แปะเลขห้าเข้าไป
ทีนี้พอผู้สื่อข่าวเห็นในโพสต์นี้เรียบร้อยนะคะ

คือคุณพัชรีตันติประเสริฐศรี

คือคุณพ่อจักริตตันติประเสริฐศรีอายุ หกสิบสี่ ปี
ก็เป็นเจ้าของร้านที่รับซื้อสลากถูกรางวัล
ร้านนี้พิกัดอยู่ในซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบหก เขตราชบุรณะนะคะ
คุณพ่อเนี่ยเขาก็บอกว่า
มีผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่ง
นั่งวินมอไซค์รับจ้างมาหลังหวยออกในวันที่สิบหกกันยาเลย
คือพอออกรางวัลสี่โมงปั๊บประมาณสักหกโมงกว่า
มาที่แผงเลยมาเลยเอาเลขสามตัวท้าย
แล้วตัดแปะเลขห้าให้เป็นหนึ่งห้าห้าให้มันถูกรางวัล
เอามาขายในราคา สี่พัน บาท แต่มันไม่เนียนน่ะ ครับ
คือมองยังไงก็เห็นนะคะแล้วพ่อเขายังบอกเลยให้ลูกสาวเนี่ยเรียกตำรวจเลย
คนร้ายบอกว่าผมไม่รู้ผมไม่รู้เพื่อนฝากมาขึ้น
เดี๋ยวผมขอไปเคลียร์เพื่อนผมขอไปถามเพื่อนก่อน
แล้วก็รีบวิ่งออกมาขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างหนีไปเลยค่ะ

ส่วนคนที่นำสลากปลอมมาโพสต์เนี่ยนะคะ คุณพัชรี
บอกว่าที่ร้านเนี่ยเขาซื้อเครื่องแบ็คไลท์เอามาไว้ที่ร้านแล้ว
ไว้ตรวจสอบเลยมันดูลายน้ำต่างได้
แล้วก็สแกนบาร์โค้ดที่สลากกินแบ่งรัฐบาลได้
เพราะว่าที่ผ่านมาเขามีบทเรียนไงมีบทเรียนเจ็บมาแล้ว
คุณพัชรีบอกว่างวด สิบหก สิงหากับงวด หนึ่ง กันยา
เขาโดนหลอกเลขหน้าสามตัวสองใบ
กับเลข๓ตัวหลัง๒ใบ

ใช่เพราะว่ารอบนั้นคือเขาจับไม่ได้ไง
เสียเงินไปใบหนึ่งเนี่ยสี่พันบาททั้งหมดสี่ใบก็หมื่นหกอะค่ะ
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าคราวนี้เลยเอาแก๊กไลท์มาส่อง
พอเห็นลายน้ำชัดอันนี้ตรวจสอบได้เลย
รวมถึงลายล่าสุดด้วยที่บอกว่าไม่เนียนเลยนะ
โพสต์ให้เป็นตัวอย่างในโลกโซเชียลนะคะ